ไปที่นี่หน่อยเพราะว่าเกษตรกรที่เขาทำนาปลูกข้าวเนี่ย
เขาผันตัวไปปลูกอย่างอื่นกันเยอะ
รวมไปถึงที่นี่ที่ศรีสะเกดเขาปลูกอินทพลัมสร้างรายได้
หลักล้าน
รายได้ดีมากบอกเลย
มาดูกันมาที่สวนถาวรอินทพลัมนะคะ
อยู่บ้านห้วยป่าม่วงตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกด

เป็นสวนของคุณถาวรสิมหม้อนะคะ
เขากล้าที่จะเปลี่ยนการทำนาข้าวมาปลูกอินทพลัมเป็นพืชทนแรง
และปลูกได้เพียงแค่สามปีปรากฏว่ารายได้เฉียดล้านนะคะ

คุณถาวรบอกว่าช่วงที่ทำนาปลูกข้าวเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่
เพราะว่าประสบปัญหาแรงเนี่ยคุณ
บางปีน้ำก็ท่วมบ้างเสียหายบางปีทำนาข้าวได้สามกระสอบเองอะ
คือน้อยมากเลยนะคุณ
และประกอบกับว่าต้นทุนก็สูงเขาก็เลยพยายามศึกษาหาวิธีหาพืช
อะไรก็ได้มาปลูกทดแทนการปลูกข้าว

ใช่ซึ่งก็ได้นี่แหละค่ะอินทพรรมนะคะ
เป็นพันบาฮีเอามาปลูก
ซึ่งจะบอกว่าอินทพรัมพันบาฮีเนี่ยมันจะรสชาติหวานมันกรอบไม่ฝาด

สาม ปีคุณปลูกไป ห้าสิบ ต้นจำนวน สอง ไร่ความห่างคือแปดคูณแปดนะคะ
แล้วก็เริ่มให้ผลผลิตเมื่อปีหกห้าที่ผ่านมาเป็นปีแรก
แต่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งหมดประมาณหกร้อยกิโลกรัม
ราคาหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
และในปีนี้คาดว่าผลผลิตจะอยู่ที่กว่าสามตัน
หรือคิดเป็นเงินสดนะประมาณแปดแสนบาทเลยทีเดียว
แล้วค่อยไปว้าวกันต่อนะคะในเกษตรทำเงินเดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดบอกแบบจริงจัง
อันนี้เอามาให้ดูคร่าวว่าแบบเขาเปลี่ยนเรื่องของการแบบว่าทำนาปลูกข้าว
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสวนอินทพรรมแบบนี้ทำรายได้ได้ดีกว่า
ซึ่งเมื่อก่อนปลูกข้าวเนี่ยทั้งทั้งปีได้สาม สามกระสอบแต่ว่าเนี่ยปีนี้คาดว่าเก็บอินทผลัมได้สามตัน
แล้วเขามีเคล็ดลับยังไง เดี๋ยวติดตามในวันศุกร์นี้ช่วงเกษตรทำเงิน
เฮ้ยเราจะไปเขาบอกเราจะไปจัดรายการที่สวนอินทพรรม
ไปจัด ไอ้สวนอินทภาราม
แรกเขากะจะบอกแล้วว่าวิธีการทำยังไงถึงได้เงินขนาดนี้แต่กักเอาไว้ก่อน ถูกจะเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยเป็นช่วงเกษตร ให้คุณดูเสาร์อาทิตย์ด้วยไง